หนึ่งคู่แล้วกันคู่นี้เนี่ยยังไม่ต้องหย่า
เพราะว่ายังไม่ได้แต่งค่ะคบกันในสถานะแฟน
แต่ว่าเลิกรากันไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
สำหรับสาวน้ำชาชีระนัทแล้วก็หวานใจอดีตหวานใจแล้วกัน

ซึ่งสาวน้ำชาเนี่ยเขาออกมาบอกว่าตอนนี้ได้มีการยุติการทำธุรกิจ
ร่วมกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

หลังจากที่เลิกรากับอดีตหวานใจพกประธานวง
ล่าสุดเลยนะคะน้ำชาเขาเผยว่า
ยุติการทำธุรกิจด้วยกันแล้วด้วยการซื้อหุ้นจากฝ่ายชายคืนทั้งหมด
ทั้งนี้น้ำชารับว่าไม่รู้สึกลำบากค่ะที่ต้องลุยงานคนเดียว
แต่ก็ดีด้วยซ้ำเพราะว่าจะได้ลืมเรื่องเศร้าไป
ส่วนที่มีคนตาดีเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยควงหนุ่มมาร์ทจุธาวุฒิ

น้ำชาบอกเลยว่าไม่เจอฝ่ายชายมานานร่วมเดือนแล้วค่ะ
ก่อนจะย้ำว่าแม้จะมีคนเข้ามาคุย
แต่ช่วงนี้ยังไม่ขอโฟกัสเรื่องของความรักครั้งใหม่แน่นอนค่ะ
คือหุ้นทุกตัวคือทุกอันก็คือของชำหมดแล้ว
คือเขาตัดสินใจที่จะถอนเองหรือว่ายังไง
หรือเราซื้อหรืออะไรเงี้ย อ๋อ
ในเมื่อที่แบบเลิกกันแล้วก็คือ
ก็ไม่เป็นไรช่าก็ไม่ได้อยากรบกวนเขาอีกต่อไป
ที่ผ่านมาชาก็
ก็ทำส่วนมากจะปรึกษาคุณแม่มากกว่าด้วยซ้ำ
อะไรนะคะ แบบไปให้

ถ้าอยากจะ enjoy ชีวิตแบบนี้ไปสักพักเลยอะค่ะ

แต่ว่าคือถ้ามันไม่ใช่ก็คืออยู่อย่างนี้ดีกว่า